คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งคลิปที่หลายคนเห็นแล้วก็ยี้เป็นพฤติกรรมที่น่ายี้จริงนะคะ
เขาบอกว่าคนในคลิปนี้คือไอ้ไผ่ขาแว้นค่ะครับ
ไลฟ์นะคะโวยวายตำรวจค่ะบอกว่าจับอยู่ได้เด็กแว้นเนี่ย
พวกค้ายาทำไมไม่ไปจับระวังนะระเบิดจะลงสภเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ขู่กันขนาดนี้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันเลย ตำกี้แล้วกูเปี้ยกูจอด จอดกับควาย รอปอนยังกว้ากไว้นะ ระเบิดลงวันไหนเหล่าก็ไม่รู้นะกูบอกให้นะกูบอกไว้ รถซิ่ง จับแต่รถซิ่งยาเต็มเมืองยอมไปจับ กี้ตัวดังยิดตั้มมา
มีคำหยาบก็ขอดูดหน่อยนะคะสรุปใจความก็คือด่าตำรวจเนี่ยแหละค่ะ
นี่คือไอ้ไผ่ขาแว้นฉายาของเขานะไลฟ์ด่าตำรวจบอกว่าจับอยู่ได้รถเสียงดังเนี่ย
ไถแต่เงินเด็กยาเสพติดเต็มเมืองทำไมไม่ไปจับ
แล้วก็ขู่ด้วยบอกว่าสพหาดใหญ่เดี๋ยวจะโดนระเบิดอีกโรงพัก
กลายเป็นแบบนั้นค่ะซึ่ง คุณผู้ชมจำคลิปนี้ได้ไหม
ไผ่ขาแว้นก็คือคนนี้
ผมกลัวแล้ว ร้องห่มร้องไห้ผิดไปแล้วอย่าจับผมภัย

ไผ่ไลฟ์บอกว่าไผ่ละวะไผ่บอกตำรวจว่าตำรวจไม่ไปจับค้ายาจับแต่เด็กแว้นไถเงินเด็ก
ไผ่บอกให้ตำรวจระวังว่าโรงพักตำรวจจะระเบิด
แต่ว่าไผ่ร้องไห้เออยังไง
พันธุ์ตำรวจเอกกิติชัยสังขถาวร
ผู้กำกับการโรงพักหาดใหญ่บอกว่า
เห็นคลิปปุ๊บบอกเลยค่ะว่าอ๋อไม่เป็นไร
ตอนนี้ขอสารออกหมายจับไผ่แล้วจ้ะ
ในข้อหามินประมาทเจ้าพนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่หนึ่ง

และข้อหาที่สามคืออะไรรู้ไหมคุณ
เป็นภัยต่อความมั่นคงค่ะ

บอกว่าจะวางระเบิดสพใช่ไหม

ว่าลูกรู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไร
จะเดินหน้าจับกลุ่มเด็กแว้นอย่างหนักต่อไป

ถ้าปรับแต่งสภาพรถขับขี่รถเสียงดัง
โดนหมดอ้าวไผ่
เราจะได้เห็นคลิปไผ่ร้องไห้อีกไหม

หลายคนโดนไปแล้วก็ยังกลับมาไลฟ์กลับมาเก่าหน้าจออะ

นะครับก็ต้องฝากคุณพ่อคุณแม่ตักเตือนลูกด้วย